ส่วนวันเสาร์นี้คุณพ่อคุณแม่จะพาเด็กๆไปงานวันเด็กที่ดอนเมืองอะจะไปดูเครื่องบินบินโชว์อะไรแบบนี้
เขาย้ายที่แล้วนะแต่จะเป็นที่ไหนติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ผู้ที่กระทำความผิดฝ่าฝืนกฎจราจร โดยทุกใบขับขี่ครับจะมีแต้มความประพฤติ สิบ
แต้ม ทำผิดเมื่อไหร่จะโดนตัดตั้งแต่หนึ่งแต้มถึงสี่แต้มครับ
โดนตัดเหลือศูนย์แต้มเมื่อไหร่จะโดนพักใบขับขี่สามเดือน ความผิด
ที่จะโดนตัดหนึ่งแต้มมีอะไรบ้างล่ะเช่นใช้มือถือขณะขับรถไม่
สวมหมวกกันน็อกไม่รัดเข็มขัดนิรภัยไม่หยุดทางม้าลายเป็นต้น แต่ถ้า
คุณขับฝ่าไฟแดงขับรถย้อนสอนขับขณะที่โดนพักใบขับขี่
นี่โดนตัดสองแต้มนะ ถ้าโดนตัดสามแต้มเรามีอะไรบ้างก็ขับรถชน
แล้วหนี ถ้าตัดสี่แต้มอันนี้หนักเลยพวกเมาแล้วขับอะอันนั้นสี่แต้ม
เลยนะแล้วก็เสพยาแล้วขับรถแข่งรถแล้วก็ขับรถไม่คำนึง
ถึงความปลอดภัยผู้อื่นพวกนี้สี่แต้มหมดเลยครับ บรรดาแต้มที่
โดนตัดไปก็จะถูกคืนมาให้ภายในหนึ่งปีนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ทำเอาผู้ประกอบการท่องเที่ยวต้องออกมาโวยเลย
เพราะว่าทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.
ประกาศข้อกำหนดสำหรับผู้โดยสารที่เข้าประเทศไทยเพิ่มเติมครับและมี
ผลบังคับใช้วันนี้แล้วนะตอนเช้าแปดโมงเช้ากำหนดให้ผู้โดยสาร
วัคซีนก็ต้องมีจดหมายจากแพทย์มารับรองครับ ผู้โดยสารจากประเทศ
เงินไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ครอบคลุมการรักษาในประเทศ
ไทยด้วยแต่จะยกเว้นผู้ถือพาสปอร์ตทางราชการพาสปอร์ตทูต
และพาสปอร์ตสหประชาชาติรวมทั้งผู้ถือพาสปอร์ตไทยนะครับ
ข้อกำหนดนี้จะบังคับใช้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมครับ ส่วนงาน
วันเด็กแห่งชาติครับเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคมที่จะถึงนี้กองทัพ
ประกาศแจ้งว่าจะขอย้ายที่จัดงานจากกองบินหกดอนเมืองเอา
ย้ายไปไหนล่ะไปยังโรงเรียนการบินอำเภอบางแสนจังหวัดนคร
ปฐมครับแต่เขามีเหตุผลนะคุณผู้ชมฮะเขาย้ายไปเพื่อลดผล
กระทบของการจราจรทางอากาศนั่นเอง ซึ่งสถานที่จัดงานใหม่
อย่างยิ่งใหญ่จุใจกว่าเดิมครับเขาบอกไว้หลังจากที่เว้น
ว่างไม่ได้จัดมาหลายปีนะ ใครที่พาลูกๆหลานๆไปดูจะได้
เจออะไรบ้างจะมีการโชว์บินต่อสู้ในอากาศ
มีการบินโจมตีทางอากาศครับการบินค้นหาและช่วยชีวิต
การบินแสดงสมรรถนะอากาศยาน
และยังมีการแสดงอากาศยานและยุทธโปรกรณ์
นิทัศกาลสำหรับเยาวชนอีกมากมายเลยครับ